นะฝากเตือนกันแบบนี้ทุกวี่วันจะได้มีสติ
อีกเรื่องหนึ่งก็อยากจะเตือนกันเพราะว่าเรื่องงูเงี้ยวเขี้ยวขอเนี่ย
ช่วงนี้ก็มีกันมาเยอะมีกันมาบ่อยค่ะ
ตรังเขาบอกว่าเจองูมาถึงที่สามวันติด
แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่าเจองูคือเจออะไรล่ะคุณผู้ชมไปดูค่ะ
ไปกันที่นี่เลยนะคะที่สวนยางพาราในพื้นที่หมู่แปดบ้านน้องหลง
ตำบลแหลมสอมจังหวัดตรังนะคะ
ไปพร้อมกับพี่กู้ภัยกู้ชีพสว่างพักดีเขตอำเภอย่านตาขาวนี่แหละ
คือเขาได้รับแจ้งมาว่าเจองูเห่าเลื้อยเข้าไปซุกในโพรงดินภายในสวนยางพารา
จอบทั้งอุปกรณ์จับมือทั้งมีดทุกสิ่งทุกอย่าง
ไปขุดมาเจอค่ะ อะไรอะถูกต้อง นี่หางงู
มันก็เลยมุดลึกเข้าไปกว่าเดิมอีกเจ้าที่ไม่รอช้ากลัวจะเป็นอันตรายต่อประชาชน
ก็เลยขุดโพรงดินให้มันเปิดกว้างขึ้นแล้วก็นี่แหละค่ะคว้าเอาหางงูได้ทันทีนะคะ
แล้วก็พยายามค่อยดึงค่อยดึงมันออกมาช้าด้วยความชำนาญและด้วยความรอบครอบ
ไข่เนี่ยนับได้สิบเจ็ดฟองแล้วคุณผู้ชม แล้วตัวแม่มันเนี่ยนะคะตัวแม่มันเนี่ยงูเห่าเนี่ย
ยาว หนึ่งจุดสอง เมตร หนัก ห้าร้อยถึงหกร้อย กรัม ทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ ตัวนี้ตัวนี้
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำแม่งูเห่าแล้วก็ไข่ใส่ในกล่อง
เตรียมไปคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
โอ้ยชาวบ้านบอกหายใจโล่งอกกันไปทั้งไปทันที
คืออย่างว่าแหละนะเห็นบอกว่าเจอวันสองวันสองวันติด
ก็เป็นเพราะงูมันฟักไข่ออกมาแบบนี้
มันกำลังวางไข่ช่วงเดือนตุลาคมถึงมีนาคมพอดี
ส่วนถ้าย้อนไปอีกก่อนหน้านั้นคือทักสิงหาคมถึงมกรา

เพราะฉะนั้นช่วงที่ผ่านมาเราถึงอ่านข่าวงูบ่อย

แล้วบางตัวนะคุณผู้ชมฟักไข่ได้ถึงสามสิบกว่าฟอง